ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มาให้พิจารณา
ตรวจดูก็จะรู้ว่า
หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณวรุษ ร้อง ได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
๒เมื่อ

สองหมื่นบาทครับ โปรดพิจารณา
ดำรงวงทองนะครับ

เราเคยหาเงินได้ทีเดียวมากขนาดนี้ไหมครับ

สามีเราเป็นไงสองเพลงแล้วไม่ใช้ตัวช่วยเลย

มาถึงเพลงที่สามกันแล้ว

ถ้าพร้อมอินโทร มาครับ
เรียบร้อยสำหรับอินโทรเพลงที่สามพี่วรุษยังไงไม่รู้แต่ว่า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

มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณวรุษ คุณจะ
สู้หรือคุณจะหยุด สู้หรือหยุดครับ
สู้ครับ สู้นะครับ มีอาการลัง
นึกว่าสงสัยจะหยุดเฮะ นึกเนื้ออยู่ครับ

นึกเนื้อแสดงว่ายังไม่มั่นใจเรื่องเนื้อ
ถ้าสู้แล้วก็ต้องทำให้สู้สำเร็จด้วย
ไม่ใช่ว่าเราสู้แล้วเราก็ลุยไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้

ตัวช่วยคุณวรุษครับใช้หรือไม่ใช้ครับ

ในที่สุดก็ตัดสินใจใช้พี่อยากได้อะไรมากที่สุดพี่วรุษ

คุณวรุษนะครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงที่สาม

แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันจากหกแผ่นป้ายแผ่นแรกนะครับ แผ่นไหนครับ
เอาดวงน้องบาสสองครับ สองนะครับ
เชื่อฟังลูกสาวลูกสาวเชียร์หมายเลขสอง
ตัวช่วยของคุณวรุษก็คือ

ในกรณีที่เปลี่ยนเพลงเรายังไม่รู้ว่าเพลงที่เปลี่ยนจะเป็นเพลงอะไร
จุดที่อยู่อยู่แล้วอาจจะดีหรือว่าจุดที่กำลังจะไปอาจจะดี

แล้วค่อยว่ากันว่าอยากจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
หรือไม่เอาเลือกต่อเปิดตัวช่วยต่อก็ได้

ไอ้เพลงนี้เนี่ยมันยังไง

โอ้ก็หมายความว่ายิ่งไม่ถนัดไปกันใหญ่

คือถ้ามันยังไม่ได้ก็ทำให้มันได้นะครับ
อย่าไปคิดลุยอะไรไป

ตัวช่วยที่เหลืออีกสองแผ่น

คุณจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้คือต้องร้องเลยนะครับ

ตอนนี้มาถึงจุดที่ห้ามร้องผิดเด็ดขาด
ถ้าร้องผิดนะครับสองหมื่นที่มีอยู่
เหลือหนึ่งหมื่นบาทได้ค่าเทอมน้อง
แค่เทอมที่จะถึงนี้เท่านั้น

เป็นกำลังใจให้กับคุณพี่วรุษด้วยนะนะคะ

บาท พ่อจะร้องแล้วจะพูดอะไรกับพ่อหน่อยไหมคะ นะครับ

เป็นหัวใจนะ ไม่ว่าคุณจะทำได้เท่าไหร่
วันนี้คุณรุษแสดงความเป็นผู้นำครอบครัวมาเต็มที่
สู้เพื่อครอบครัวแล้ว นี่เอ้นี่ต้องรุ่นนี้เขาอย่างนี้นะฮะ นี่หัวใจ

ร้องให้ถูกเท่านั้นหน้าที่ของคุณวรุษ
สู้นะพี่ ขอให้โชคดีนะครับ ครับผม
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง
มาครับ ทำไม่ได้ค่ะ หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าว
ปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแก้มยังดี
ถั่วคุจีกับน้ำตาเรา
ฉลองความเศร้าเมาเหล้าข้าง
ขัวผ่านงาน
อก ชอกช้ำน้ำตามดแดง
มื้ออื่นคำแพง
แก้มแดงสิเข้าพาขวัญ
กับลูกเศรษฐี
ดีกรีหนุ่มธนาคาร
เครื่องไฟในงาน
ดังปานว่าฟ้าผ่าหัว
โอ้ย อกใจคักแน่

ว่าไผสิตายคืองัว
คอนฮักถนอม
บ่ยอมให้หม่นหมองมัว
สู้ทนหามจวบ
บ่เคยคิดชั่วหาม
เสา หมด ความหวังนั่งป้อนไข่หน่วย โชคเฮาบ่ช่วย
บ่รวยหล่อล้ำส่ำเขา อย่างดีก็คงได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
น้ำตาไหลยาวโธ่เฮามันแค่มดแด

ก็ยัง คงรักษาคาแรคเตอร์ในการร้องเอาไว้นะฮะ
มีคำไหนไหมที่เราแบบไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ชัวร์บ้างไหมพี่

เพราะว่าเวลาร้องเพลงเราก็ร้องไปตามฟิลของเรานะ

ภาวนานะฮะขอให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
ทุกคนอยากให้เป็นแบบนั้นให้คุณวรุษได้ผ่านเพลงที่สามไป

สองแผ่นที่ยังไม่ได้ใช้มาดูกัน
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวรุษผู้แข่งขันของเราร้องไปแล้วนะครับ
คุณวรุษ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวรุษ ร้อง
คุณ ร้องได้ครับ

ยินดีค่ะ

เหตุการณ์ ซึ่งซึ่งซึมซึม

ร้องถูกหมดสามเพลงแล้ว

สี่หมื่นนะครับ

ถึงกับลูกและภรรยาน้ำตาไหลเลยเพราะว่าคิดว่าร้องผิดแน่ล่ะเพลงนี้เอาจริง
เพราะว่าเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับจาร้อยเฮนรี่เนี่ยแต่ละเพลงของแกก็จะแปลกนะฮะน้ำตามดแดงนะฮะเพลงนี้
แต่ว่าวันนี้พอก่อนพักเบรกให้พี่วรุษได้ไปเช็คเรตติ้งกับเพื่อนวินก่อน
ออกทีวีไปแล้วเพื่อนเรามีความคิดเห็นยังไงกับการร้องเพลงสไตล์นี้ของเราบ้างนะฮะ
ตอนนี้ผ่านมาสามเพลงนะคะครั้งหน้าเขาจะกลับมาร้องอีกสองเพลงเพื่อเป้าแปดหมื่นบาทกับสองตัวช่วยที่เหลืออยู่นะคะคุณผู้ชมที่รัก
ก็มาเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนะครับคุณวรุษคนนี้นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตติดตามเราได้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สุดยอด เจ๋ง นึกว่าจะไปซะแล้ว

มอเตอร์ไซคันนั้นพุ่งออกมาผมไม่รู้ตัวเลยเขาเมาสุราเขานอนขี่หมอบมากับรถเขา
แล้วก็พุ่งออกจากซอยมาในจังหวะที่
ผม ผมขี่ไปช้าๆ
ผมก็อยากบอกคุณแม่ว่า ผมขอโทษ
ผมขอโทษจริงๆ ที่เป็น เป็นที่พึ่งให้แม่ไม่ได้
ถ้าเป็นไปได้ จะเลี้ยงดูแม่ให้ดี ถึงดีที่สุด
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแล้ว
เพราะคนชื่อแดงหลบลี้หนีนา